คุณผู้ชมคะทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการสรุปยอดนะคะสำหรับประชาชนที่เดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายนมีจำนวนกว่า เจ็ดล้านสี่แสนคนค่ะ
กระทรวงมหาดไทยสรุปผลการจัดกิจกรรมลงนามแสดงความอาลัยและการจัดกิจกรรมเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ประกอบด้วยการลงนามแสดงความอาลัย มีประชาชนลงนามแสดงความอาลัย เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน จำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ยอดสะสมการลงนามแสดงความอาลัย ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา จำนวนกว่า เจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่น คนค่ะ
กิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน คือกิจกรรมสวดอภิธรรม มีผู้เข้าร่วมจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดอภิธรรม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน มีจำนวนกว่า เก้าล้านหกแสน คน การทำบุญตักบาตร มีผู้เข้าร่วมจำ
นวน สามหมื่นสองพัน คน ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาตรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน มีจำนวนกว่า สองล้านแปดแสนสองหมื่น คนนะคะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆ จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพัน คน ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน มีจำนวนกว่า สองล้านห้าแสน คนค่ะ